การให้สิทธิ์เข้าไปทำประโยชน์ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ
กว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ไร่ที่รัฐบาลมอบให้
ถือว่าเป็นหนึ่งในยุทธศาสตร์ในการทวงคืนผืนป่า
แล้วก็รักษาป่าต้นน้ำของน่านนะครับ
หลักเกณฑ์ของผู้ที่จะได้เข้าไปทำประโยชน์จะมีอะไรบ้าง

ชาวบ้านจะสามารถรักษาป่าไม้ได้หรือไม่

มาตรการการทวงคืนผืนป่าน่านของรัฐบาล
ที่ต้องการให้ผืนป่า เจ็ดล้านหกแสนไร่
กลับมาเขียวขจีเหมือน สี่สิบ ปีที่แล้ว
นายกรัฐมนตรีถึงกับเอ่ยปากสั่งว่า
ต่อไปห้ามไม่ให้คนน่านบุกรุกพื้นป่าอย่างเด็ดขาด
ขณะที่จังหวัดน่านเป็นอีกหนึ่งจังหวัด
ที่รัฐบาลมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าไปทำประโยชน์

หลังจากที่บุกรุกและเข้าไปครอบครองที่ดินผิดกฎหมาย
ถึง หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบห้า ไร่
โดยที่ดิน หนึ่งหมื่นห้าพันห้าสิบห้า ไร่นี้
ครอบคลุมพื้นที่ ห้า อำเภอ คือ
บ้านน้ำปากบ้านห้วยธนู สองพันสามร้อยห้าสิบสาม ไร่
อำเภอสองแควร์ หกพันสองร้อยหกสิบเก้า ไร่
ตำบลผีอำเภอบ้านหลวง สามพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ไร่
ตำบลเปืออำเภอเชียงกลาง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ไร่
และตำบลบัวใหญ่อำเภอนาน้อย สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหก ไร่
ซึ่งทั้งหมดเป็นพื้นที่ที่ถูกบุกรุก
เข้าไปทำกินมากกว่า สี่สิบ ปี
สำหรับหลักเกณฑ์ที่รัฐบาลพิจารณา
เพื่อมอบหนังสืออนุญาตให้ชาวบ้าน
เข้าไปทำประโยชน์ได้อย่างถูกต้องตามกฎหมาย
ให้กับชาวบ้านทั้งห้าอำเภอนั้น
คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ
ได้พิจารณาจากการเข้าไปทำกินในลุ่มน้ำ
ชั้นสาม ชั้นสี่ และชั้นห้า
คือจุดที่มีสัญลักษณ์สีส้มและทงสีขาวปักอยู่
ถ้าเราย้อนกลับไปท่านจะเห็นว่าท่านอยู่ในพื้นที่ทำกิน
ที่มันไม่ถูกกฎหมายมาเป็นเวลานานพอสมควร
คนก็รอการจัดที่ดินรออะไรต่างมา

ในเมื่อพื้นที่เหล่านี้เป็นพื้นที่ของหลวง
เราก็หาวิธีการนี่คือสิ่งที่รัฐบาลทำในรัฐบาลนี้

แยกให้ออกอะไรทำได้อะไรทำไม่ได้

ฟังผมและคิดตาม
ส่วนชาวบ้านที่ได้รับสิทธิ์ให้เข้าไปทำประโยชน์กล่าวว่า
กติกาถือเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด
ซึ่งหลังจากที่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปทำกินได้ถูกกฎหมายแล้ว
จะทำหน้าที่ปกป้องผืนป่าให้ดีที่สุด
ถ้าชุมชนไหนไม่มีระเบียบกติกาจะอยู่กันแบบต่างคนต่างอยู่ไม่ได้
นะครับในการจัดการเราตั้งแต่ตั้งแต่ข้างบนก็คือป่าอนุรักษ์ของเรา

เปิ้ลมาอยู่นี่อ๋อน้ำ

ดีใจ เนี่ย

ลำไยได้หมดทุกอย่าง
สวนมันมีสามแปลงสี่แปลง
มันก็ปลูกมะม่วงหิมพานต์ของ แม่ฟ้าเนี่ย กำนี้เป็นก็เฮามีหลายแปลงเข้าสำนวนปนี้เป็นขึ้นเอาลงเฮืออีแน่
นี่จึงเป็นยุทธศาสตร์ในการบูรณาการความร่วมมือระหว่างภาครัฐ ประชาชนและภาคประชาสังคม
ที่ร่วมกันฟื้นคืนผืนป่าน่านให้กลับมาเป็นป่าต้นน้ำที่สมบูรณ์
เหมือนเช่นสี่สิบปีที่ผ่านมา
สิริวัณรักษัตริย์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน